ข้าวแผะหรือออกเสียงเรียกตามภาษาถิ่นคนโคราชว่าข้าวแพะคือข้าวต้มที่มีรสชาติและการปรุงวัตถุดิบเป็นเอกลักษณ์ของคนโคราช
โดยการต้มข้าวและใส่ผักต่างๆตามฤดูกาลเช่นฟักทองน้ำเต้าหรือยอดผักตามที่มีในพื้นถิ่น
เมื่อผักเริ่มสุกก็จะใส่พริกสดและกระเทียมแบบทุบพอบุบไม่ถึงกับแหลกลงไป
ปรุงรสชาติตามแบบฉบับคนโคราชด้วยน้ำมะขามเปียกเพิ่มความหอมด้วยพืชสมุนไพรแมงลัก
และเมื่อตักใส่ชามแล้วจะเพิ่มรสด้วยการโรยผงน้ำตาลอ้อย ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธ